กรณีการเสียชีวิตของหมอกระต่าย
หรือว่าแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัชริยากุลนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ก็มีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจนะครับ
จัดขึ้นที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ
ซึ่งทางครอบครัวเองก็เสียใจอย่างยิ่งนะครับ
ที่สูญเสียคนในครอบครัวคือหมอกระต่ายไป
แล้วก็ในพิธีนั้นก็มีแพทย์หญิงละละนากล้องธรณินเป็นตัวแทน
ในการกล่าวประวัติของคุณหมอกระต่าย
และกล่าวคำอาลัยทั้งน้ำตานะครับ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนหมอด้วยกันที่มาร่วมไว้อะไร
แล้วก็ส่งดวงวิญญาณของหมอกระต่ายเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ขณะที่พระนรวิทย์แล้วก็พระนิคม
พระนิคมท่านเป็นพระพ่อของพระนรวิทย์เนี่ยนะฮะ
ก็เข้าร่วมพิธีวางดอกไม้จันทร์
เพื่อส่งดวงวิญญาณของหมอกระต่ายตามความตั้งใจนะครับ
ก่อนที่จะได้เดินทางกลับวัดปริวาสราชสงคราม

นี่เป็นบรรยากาศตอนที่ขึ้นไปทั้งเคารพศพนะครับ
แล้วก็ขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ด้วยนะฮะ
หลังจากที่ลงมาแล้วก็มีนักข่าวนะ
ก็ถามเหมือนกันนะครับว่าการขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์
และการขึ้นไปไว้อะไรหน้าโรงศพนั้น

พระนรวิทย์ก็บอกแบบนี้บอกว่าได้ขออโหสิกรรมนะครับ

กระทั่งเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ

ทำพิธีกล่าวคำขอลาศิกขา
ที่วัดปริวาสราชสงครามนะครับ
ก่อนที่จะมาให้พระนำน้ำมนต์ใส่น้ำในบาท
พร้อมกับเงินเหรียญราดหัวเพื่อปัดเป่าเคราะห์

ผู้สิทธิ์ข่าวได้สอบถามสิบตำรวจตรีนรวิทย์
แล้วก็ร้อยตำรวจเอกนิคมผู้เป็นพ่อ
ว่าจะนุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลแปดที่วัดนี้กี่วัน
ตำรวจเอกนิคมผู้เป็นพ่อนะฮะบอกว่าขอปรึกษาพระอาจารย์ก่อน
ตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่มากทั้งพ่อแล้วก็ลูกชายนะครับ
ยังไม่รู้ว่าจะรักษาศีลแปดที่นี่กี่วัน
แล้วก็ยังไม่ได้คุยกับลูกชายในเรื่องนี้
แต่ที่แน่นะถ้ากลับไปแล้วจะแต่งขาวแบบนี้อีกสามวันก่อน

แต่หลังจากสามวันแรกก็ต้องตัดสินใจดูกันอีกทีนะครับ
ส่วนสิบตำรวจตรีนรวิทย์หลังศึกก็นุ่งขาวห่มขาว
ด้วยสีหน้าที่เศร้าหมองไม่พูดไม่จานะครับ
ก็แตกต่างจากก่อนที่จะเดินทางไปร่วมงานพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ที่ยังจะพอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ทั้งเรื่องของการดำเนินคดีและข้อสงสัยต่างที่สื่อมวลชนซักถามนะครับ
ด้านของพ่อของคุณหมอกระต่ายก็คือนายแพทย์อนิรุธ

พ่อบอกว่าจากนี้ในส่วนของอัฐิลูกสาวก็ต้องรอหาบรือกับญาติ

ส่วนแนวทางหลังจากนี้ก็ต้องรอดูเรื่องของคดีความต่อไปนะครับ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องให้ เป็นเรื่องของกระบวนการทางยุติธรรมนะครับ
ส่วนเรื่องการฟ้องแพ่งก็ยังไม่ได้มีแนวทางอะไรมากนักนะครับ
เพราะต้องรอว่าคู่กรณีจะมีการเสนออะไรมาบ้าง
ทั้งนี้ยังไม่ได้คุยว่ารับข้อเสนออะไรจากคู่กรณี

และครอบครัวก็ยังไม่พร้อมที่จะเจรจาในส่วนนี้นะครับ
คุยกันว่าในกระบวนการตรงนี้เนี่ย
มันจะเป็นไปได้ความสะดวกรวดเร็ว
แล้วก็ดูมันมีความเป็นธรรมไหม
แต่ก็ยังไม่ได้เป็น ตั้ง เป้าหมายว่าเราจะจัดการกับเขาอะไรอย่างนั้น
คุณพ่อมีความกังวลไหมครับว่าคดีอาจจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่
ตอนนี้ เท่าที่เสียง มันก็มีเสียงคนอื่นห่วงอยู่นะ
เราก็รับฟังแต่เรายังไม่ได้คิดเป็นห่วงอย่าง

ขอขอดูว่ามันจะมี ความยุ่งยากไหม
แล้วก็ผู้ใหญ่หลายคนโดยเฉพาะผู้บังคับบัญชา
อะไรเขาก็ช่วยดูให้อยู่
คุณพ่อหมอกระต่ายก็บอกให้เป็นไปตามกระบวนการแหละนะฮะ
แต่ว่าการเสียชีวิตของลูกถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการที่
จะให้ทุกคนมาเห็นความสำคัญเรื่องของไอ้นี่อีกเรื่องหนึ่งทางม้าลาย

ทางม้าลายจะเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนนะครับ
ส่วนช่วงเช้าตรู่วันนี้นะฮะที่บริเวณเมนวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะฮะ
นายแพทย์อนิรุธคุณพ่อของหมอกระต่าย
พร้อมด้วยครอบครัวก็เดินทางมาทำพิธีเก็บอัฐิของหมอกระต่าย
โดยนายแพทย์อนิรุธภรรยาแล้วก็ลูกสาวคนเล็กนะครับ
ก็คือหมอกวางนะหมอกวางน้องสาวหมอกระต่ายเนี่ยนะฮะ
ก็ขึ้นไปเก็บอัฐิด้วยความโศกเศร้าเสียใจแล้วครับ
นั่งร่ำไห้มองอัฐิอยู่นานนะฮะ
พร้อมกับมีการพูดกับอัฐิอยู่พักหนึ่ง
ก่อนที่จะนำอัฐิพร้อมกับรูปภาพลงมาทำพิธีบริเวณสาราอีกครั้งนะครับ
โดยนายแพทย์อนิรุธพ่อของหมอกระต่ายบอกอีกว่า
เรื่องการลอยอังคารนั้นจะมีการคุยกันในครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าโดยพื้นเพทางครอบครัวของตนเป็นคนจังหวัดตราด
อาจจะมีการนำไปลอยที่ทะเลตราด
ผู้สื่อข่าวสอบถามถึงกระแสสังคมที่มีการรณรงค์การใช้รถใช้ถนน
ในขณะนี้ว่าคุณพ่อมีความคิดเห็นอย่างไร
ก็คุณพ่อเคยให้สัมภาษณ์ไว้แล้ว
บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ทางม้าลาย
จะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วพ่อก็บอกอีกนะฮะ
เมื่อเช้าบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่จะมีคณะกรรมการต่าง
รวมทั้งภาครัฐหลายหน่วยงานให้ความสำคัญ
ทำให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนแล้วมีผลออกมาในทางที่ดี
ส่วนเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการจราจรนั้น
พ่อก็อยากให้เข้มงวดกว่าที่ผ่านมา
ส่วนในเรื่องของระเบียบวินัยจราจร
การใช้ถนนใช้รถคงต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง
บอกโอ้ยอมรับบ้านเราประเทศไทยเป็นแบบนี้
แต่พ่อก็อยากให้เป็นจุดเริ่มต้น
ที่จะให้มีการแก้ไขปัญหาให้เป็นไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะหลังจากที่พ่อออกมาพูดแบบนี้แล้ว

เป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลง
หลังจากที่ทางม้าลายอาจจะถูกปล่อยประละเลย
คนอาจจะมองว่าเป็นแค่พื้นที่สีขาวสีดำ

แต่ตอนนี้แต่ละจังหวัดเขาไปทาสีซะโดดเด่นชัดเลย

ต้องจิตสำนึกเป็นเรื่องที่ปลูกยาก